ส่วนเรื่องของเด็กอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเพิ่งเปิดเทอมนะคะ
ก็อาจจะมีเรื่องของการรับน้องทางผู้ปกครองหรือว่าทางโรงเรียนอาจจะต้องดูแลนิดนึง
เพราะว่าบางทีไปแอบนัดกันเองนะคะรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็เกิดการสูญเสียกันขึ้นมา
พระนครศรีอยุธยาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้วค่ะมีการรับน้องโหด
รุ่นพี่เนี่ยใช้เหล็กเผาไฟทั้งจี้ทั้งแทงมีการกระทืบซ้ำด้วย
ปรากฏว่าทำให้รุ่นน้องหัวใจวายเฉียบพลันเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยคุณป้าของน้องอาชิค่ะอายุสิบหกปีซึ่งเป็นผู้เสียชีวิต
เอาเรื่องมาโพสต์แล้วบอกว่าหลานเรียนอยู่วิทยาลัยเทคนิคชื่อดัง

แล้วหลานถูกรุ่นพี่ที่จบไปแล้วแอบจัดกิจกรรมรับน้อง
นำไปสู่การทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปคุยกับคุณแม่ของผู้เสียชีวิต
คุณแม่บอกว่า สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
น้องอาชิโทรมาแจ้งแม่บอกขออนุญาตไปเที่ยวกับเพื่อนนะ
แล้วพอตอนบ่ายเนี่ยก็มีโทรศัพท์เข้ามาที่แม่
แจ้งว่าลูกชายเล่นน้ำแล้วชักถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่แม่บอกว่าพอไปถึงก็พบว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
จากอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ก็พยายามถามเพื่อนของลูกแต่เพื่อนแต่ละคนก็ให้การไม่ตรงกัน
แม่ก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นรู้สึกเอกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
หนึ่งในเพื่อนของลูกเนี่ยแอบมาบอกว่าอาชิไม่ได้ไปเที่ยวเหมือนกับที่ขอแม่
แต่ว่ารุ่นพี่สถาบันเดียวกันมีชื่อแก๊งด้วยนะชื่อว่าแก๊งบึงพระราม
นัดรุ่นน้องออกไปทำกิจกรรมรับน้องนอกสถานที่ แล้วน้องอาชิก็ไม่ได้จมน้ำ ครับ
เหมือนกับที่รุ่นพี่บอกแถมยังถูกรุ่นพี่เตะด้านหลังด้วย
คือคุณแม่บอกไปดูที่สภาพศพเนี่ยมีรอยถูกไฟจี้มีรอยของแหลมแทงที่หน้าอก
ร่างกายมีรอยฟกช้ำแผ่นหลังก็มีรอยถูกพ่นด้วยสีสเปรย์
คุณแม่ก็คาใจค่ะว่าน้องอาชิเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร
อยากให้ทางวิทยาลัยและตำรวจช่วยกันคลี่คลายคดีและให้ความเป็นธรรมกับลูกชายด้วยค่ะ
น้องก็พูดว่า มีการรับน้อง กันเกิดขึ้นนะคะ
ก็อยากให้ทางโรงเรียนช่วย
ใช่ตรวจสอบนิดนึงอะค่ะให้ความเป็นธรรมกับน้องหน่อย
เพราะว่า แม่ก็ไม่มีใครมา รับผิดชอบอะไรเลยอะค่ะตอนนี้

เมื่อกี้อย่างที่เราคุยกันว่าโอ้โหเขาก็เลี้ยงทุกคนก็เลี้ยงลูกของตัวเองมา
แต่ว่าสุดท้ายมาเสียชีวิตกับเรื่องโดยใช่เหตุแบบนี้นะคะ

กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและพร้อมเยียวยา ตามสิทธิ์ของเด็กนะคะ
แต่ยืนยันว่าทางวิทยาลัยไม่มีนโยบายจัดกิจกรรมรับน้อง

เหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเรื่องที่เด็กนักเรียนและรุ่นพี่ที่จบการศึกษาไปแล้ว
ชักชวนกันออกไปจัดกิจกรรมเอง
คือมันก็เหมือนลักษณะว่าใครจะเป็นการเข้ากลุ่มของของบรรดาเด็กนักเรียนด้วยกัน
ว่าถ้าใครอยากเข้าแก๊งเข้ากลุ่มก็ต้องมาร่วมกิจกรรมอะไรประมาณนี้นะคะ

ทางท่านผู้บริหารระดับสูงของอาชีวศึกษาเอง

หรือความสบายใจให้กับทางผู้ปกครองด้วยว่าเหตุการณ์เป็นอะไร
และที่สำคัญนั้นก็คือเราลงไปเพื่อที่จะได้รับรู้รับทราบว่า

อาชีวะให้ความสำคัญกับเรื่องของการรับน้องมากมากเลยนะคะ
ลองกับพอกันกับในส่วนของการทะเลาะวิวาส

เราไม่อยากให้เกิดในเรื่องลักษณะของการที่ ความเชื่อ
หรือการสายสัมพันธ์ที่ผูกพันในลักษณะแบบนี้
ก่อนหน้านี้เราก็มีการสั่งการและพูดคุยกันตลอด

ในเรื่องของการรับน้องเนี่ยจะต้องไม่มีเกิดขึ้น
ขณะที่ตำรวจสพออุทัยนะคะ
ตอนนี้เรียกนักเรียนและรุ่นพี่หกคน

แล้วก็มีทั้งที่เรียนอยู่แล้วก็จบไปแล้ว
ก็เรียกมาสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพแล้ว

แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยยังให้การไม่ตรงกันคุณกาย
ก็ต้องรอผลการชนสูตรแล้วก็หลักฐานอื่นประกอบ
ก่อนที่จะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ